เหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องของแมวขโมยเหมือนกันครับ

เตาแก๊สแผ่นเมทัลชีส

ล่าสุดแป้งทำโรตีสายไหมหายไปฮะ

เจ้าของร้านแล้วก็ลูกชายและลูกสะพ้าย

กระสุนถากเข้าไปที่แก้มก้นครับ

คนเจ็บเนี่ยยังปากแจ๋วอยู่เลยนะครับ

เขาบอกเลยว่าอ๋อถังแก๊สเหรอ

เป็นขบวนการหรือไม่อย่างไรล่ะเนี่ย

ภายในลานปูนริมถนนสายเอเชีย

ในพื้นที่บางปะอินที่อายุทยา
ที่เกิดเหตุพบคนเจ็บนายเกษมอายุสี่สิบสองครับ
นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตอนแรกนะที่ไปเจอเนี่ย
มีแผลโดนยิงเข้าที่แก้มก้นด้านซ้าย

คุณตาประจวบอายุเจ็ดสิบสามครับ

รอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับปืนที่เขาใช้ก่อเหตุ
พี่กั้งพัชรวรินทร์นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ

คุณตาประจวบเจ้าของร้านโรตีสายไหม
คุณตาไปยิงเขาทำไม
ตาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนนี้ช่วงสองทุ่ม
ตัวของตาลูกชายลูกสะพ้าย
ขับกระบะชวนกันไปซุ่มดักจับโจรฮะ

เฮ้ยสี่ครั้งแล้วนะคุณผู้ชมและมิ้นครับ
ครั้งแล้วที่โจรมันย่องเงียบมาขโมย
บางครั้งเอากระทะทำโรตีสายไหมไป

บางครั้งเอาแผ่นเมทัลชีสงัดเอาไปขาย
วันดีคืนดีเอาแป้งทำโรตีไปขาย

เมื่อวานนี้พบร่องรอยผิดปกติครับ
ประตูรั้วที่ล้อมพื้นด้วยเมทัลชีตเนี่ย

เลยคิดเดาใจแทนโจรว่า
ยังไงมันก็ต้องมาถ้ามันเปิดทางเอาไว้แบบนี้เม ทัลชีทที่เอามาปิดเอามาบังล้อมไว้แบบนี้ฮะแบบนี้นะเนี่ยล้อมตีกรอบเอาไว้แบบนี้อืม

คิดไว้ว่ามันอาจจะงัดเอาไปขายหรือเปล่านี่ฮะ

เตรียมไว้ว่าเดี๋ยวจะย้อนกลับมาอีกครั้ง

เดาใจเลยว่ายังไงมันย้อนกลับมาแน่นอนครับ
เนื่องจากว่าพื้นที่ด้านหน้าปิดล็อกแน่นหนา
แล้วคุณตาพาไปดูด้านหลังมันเป็นป่ากระถิ่นป่าย่า

ตัวคุณตาลูกชายลูกสะพ้ายเลยไปซุ่มดูอยู่ข้างห้องน้ำ

ดูสิครับดูเขางัดสิเห็นไหม
ทุ่มมาจริงด้วย
ได้ยินเสียงมีคนงัดแผ่นรั้วเมทัลชีสแล้วมีผู้ชายมุดเข้ามาหนึ่งคน
ส่วนอีกคนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์รออยู่เหมือนสแตนบายรอ
ฮะ ค่ะ ให้เพื่อนมาเอา รอบิดหนี รอบิดหนี
ครับ คุณตาเลยแสดงตัวแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัด
มิ้นและคุณผู้ชม ถ้าเป็นคนร้าย ค่ะ
เจอแบบนี้หลายคนวิ่งหนีนะ
ก็มันแหม่ปืนนะเออปืนนะ ยิงขึ้นฟ้านี่ถือเขายังเมตตาต่อชีวิตนะฮะ ค่ะ
ต้องโกยแนบแล้วต้องหนีแล้ว ทำไมคะ?
คนร้ายคนนี้ไม่หนีไม่พอพุ่งเข้ามาหาคุณตาอีกต่างหาก
สู้เหรอ วิ่งเข้ามาหาครับเลยยิงออกไปอีกสองนัด
ทีนี้กระสุนมันไปถากโดนแก้มก้น
ถากโดนแก้มก้นทะลุขาด้านหน้า
ยังมาต่อฮะลูกชายเลยวิ่งไล่ตระคุบตัวรวบตัวเอาไว้ได้หนึ่งคน
ส่วนอีกคนที่สตาร์ทมอเตอร์ไซค์รอที่จะบิดหนี

คุณตายืนยันผมแค่ยิงขู่

คือถ้าว่าเอาให้ตายนิดเดียวตายแน่นอน
แต่นี่คือตั้งใจยิงแค่ขู่เอาให้เข็ด
ปีนี้คนร้ายมาขโมยของร้านผมเนี่ยสี่ครั้งแล้วทนไม่ไหวแล้วฮะ
ฟังหัวอกพ่อค้าโรตีสายไหมสุดจะอั้นฮะ
หยุดนะ มันก็ไม่หยุดผมก็ยิงไปทีนึง แล้วก็ไม่หยุดวิ่งปรี
เขาใส่ผมผมก็เลยยิงอีกทีไม่กะเอาตายแล้วกะว่าเอาใจอยากจะรู้ตัวอยากจะเห็นหน้าขโมยนั่นแหละ ตายยิง เขาบอกถ้าจะยิงให้ตายก็ตายไปแล้วเนาะ
ตายก็ตายแค่นี้เองโถนี่ขี้เม็ดเนี่ย เราไม่อยากจะถามมันตายอยากจะเห็นหน้าอยากรู้ตัว
ไม่รู้เราก็ไม่เห็นกลางคืนนะฮะ
มีมีดมีอะไรมาพกมาเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ของมันไม่เท่าไหร่คุณค่าไม่เท่าไหร่มันไม่ได้กี่หมื่นเป็นหมื่นหรอก
แต่มันเจ็บใจนะมันเจ็บใจ
มันหยามมันก็อะไรกัน มันไม่น่าเอาเหมือนกับโอ้โหมันเอาแล้วเคยตัวได้ได้ใจ
คุณผู้ชมละมินครับได้คุยกับพี่กั้งนะ
คุณตาบอกว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ย

ช่วงนี้คนไปอายุทยาเยอะเนาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ไปถ่ายรูปกับโบราณสถาน
ธุรกิจโรตีสายไหมก็ไม่ได้เฟื่องฟูเหมือนเมื่อก่อนนะก็ไม่ได้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะ
ก็เหนื่อยนะฮะแล้วทำงานทำมาหากินอย่างสุจริตแล้วมาโดนคนชุบมือเปิบ
ขโมยไปดื้อแบบนี้เหมือนตัดช่องทางทำกินเอาไปแต่ละอย่าง
อุปกรณ์ทำมาหากินทั้งนั้นเลยนะฮะมันก็น่าแค้นน่าเจ็บใจไงคุณตาบอก
ไม่ได้กะเอาถึงตายนะคุณตาย้ำลูกชายและลูกสะพ้ายของคุณตาประจวบบอกว่า
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับที่ร้านโดนคนร้ายย่องเข้ามา
เอาถังแก๊สไปสี่ใบเตาอีกสองอันขาตั้งเตา ขาตั้งทำกระทะอะครับ
ขาตั้งกระทะทำโรตีมันเอาไปด้วยนะกระทะก็เอาไป
พระเครื่องก็เอาฮะกวาดไปหมดแป้งทำโรตีมันก็เอาอย่างที่บอก
แล้วจะให้พี่เหลืออะไรเอาไว้ทำของขายลูกค้าล่ะเนี่ย อื
โชคดีมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้เนี่ย มีร่องรอยการงัดแงะนะครับ
พยายามที่จะงัดเอารถไปด้วยแต่ยังเอาไปไม่ได้ครับ

เมื่อวานนี้มาเปิดร้านมีร่องรอยตัดสังกษี
อ่าคิดว่าสงสัยคงมาอีกแน่ๆก็เลยเฝ้าดู
แล้วก็เห็นว่าโจรมาจริงด้วย
ที่พ่อยิงออกไปคือยิงขู่ ไม่ได้กล่าวว่าเอาเขาถึงตาย
แล้วไม่รู้ได้ว่ากระสุนเนี่ยเจาะเข้าไปที่คนร้ายหรือเปล่า
ยอมรับว่าตอนนี้ท้อใจมากเลย
ลงทุนซื้อของมาทำมาหากินถูกขโมยไปเกลี้ยงเลย
แจ้งความก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเขาโดนไปสี่ครั้งแล้วไงที่คุณตาบอกอะ ค่ะ
จนต้องตัดสินใจจับโจรด้วยตัวเองฮะ
จริงก็โกรธนะพี่แต่ว่าตั้งใจคือไม่ได้ตั้งใจ
จะทำให้เขาแบบเสียชีวิตหรือว่าจะตาย
แต่ตั้งใจจะหยุดเพื่อต้องการให้เขาจับเพื่อเขาจะได้เลิกขโมย
ในแหล่งพื้นที่ตรงระแวกใกล้เคียงนี่คือโดนหมดเลย
มันเดือดร้อนกันหมดแล้วไม่สามารถทำอะไรได้
ก็อยากให้แบบว่าให้ตำรวจเขาแบบดูแลสอดส่องเนาะ

แล้วก็แบบอยากให้เขารับฟังแบบบางทีประชาชนแบบแจ้งความไปอะไรไป
อยากให้แบบว่าเป็นแบบเป็นสายแบบสายตาให้หน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะบางทีผู้เสียหายเยอะมากแต่เขาไม่ได้แจ้งความ
เพราะว่าคิดว่าหายแล้วก็คือหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ใช่เต็มที่เหมือนกันเพราะว่าอันนี้ตั้งใจจับโดยตรงเลยไม่ได้ตั้งใจทำให้เขาเสียชีวิต อันนี้เราก็ช่วย ลูกสะใภ้ลูกชายก็ย้ำเป็นเสียงเดียวกันว่า
ตั้งใจจับไม่ได้ว่าตั้งใจเอาให้เขาถึงตายแล้วชาวบ้านแถวนั้นก็เดือดร้อนไม่แพ้กันเลยครับหลาย
คนของหายแต่ไม่ได้แจ้งความบางคนไปแจ้งแล้วเรื่องก็ยังเงียบอยู่ ตำรวจสภบางปะอินครับเชิญตัวทั้งสามคนก็คือคุณตาประจวบลูกชายลูกสะใภ้ไปสอบปากคำเพิ่มเติมส่วนคนเจ็บฮะนายเกษ
มคนที่ก่อเหตุย่องไปขโมยของเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์นำตัวส่งศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่ผ่านมานะครับอย่างที่บอกว่าเจ้าตัวเนี่ย
เห็นเดินกระเพกกระเพกใช่ไหมครับจริงแล้วเขาพยายามต่อรองด้วยนะ
กันผมเป็นพยานไหมล่ะผมมีข้อมูลนะ
ถังแก๊สที่หายไปอยู่บ้านเพื่อนผมบอกได้หมดเลยนะ
ถังแก๊สอยู่บ้านใครกระทะอยู่บ้านใคร
อ่าคุณตำรวจครับต้องขยายผลตรวจสอบแล้วนะครับ
แบบนี้เป็นเครือข่ายขบวนการหรือไม่อย่างไร

หน้าก้มตาคราวนี้ไม่ยอมตอบสื่อ

คือให้ข้อมูลค่อนข้างเยอะทีเดียว
หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ตำรวจขยายผลได้นะฮะ
สอบถามตำรวจทราบว่า

ตำรวจรับปากว่าจะขยายผลเรื่องนี้ต่อไป

คืนให้บรรดาพ่อค้าแม่ขายจะดีมากๆเลยนะฮะ อืม